ถูกต้องเพราะมันเหมือนมันเป็นแนวกั้นน้ำเอาไว้

แล้วฝั่งซ้ายมันยังเป็นพื้นที่ที่สามารถรับน้ำได้อีก
ก็เลยต้องไปขุดถนนออกมาเป็นร่องเป็นรูแบบนี้
เพื่อให้น้ำที่ท่วมอยู่สามารถระบายต่อไปได้
ก็เป็นกลุ่มชาวบ้านครับนะฮะ
รวมตัวกันที่บริเวณคันครองชนรับประทานในพื้นที่หมู่หนึ่งนะฮะ
รอยต่อหมู่สองของตำบลโรงช้างอำเภอป่าโมกที่อ่างทอง

ร่วมแรงร่วมใจกันต้องพังถนนเส้นนี้ครับ
เพื่อให้น้ำไหลออกไปยังทุ่งรับน้ำ
เป็นการเฉลี่ยเฉลี่ยความทุกข์แล้วกันเขาว่าอย่างนั้น
เพื่อให้น้ำที่มันท่วมในหมู่บ้านเนี่ยลดลงไปบ้างนะครับ
ขวาท่วมซ้ายไม่ท่วมอะไรแบบนี้

หลังจากน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาเอ่อล้นไป
ไหลข้ามถนนสายสามศูนย์เก้าอ่างทองอายุทยา
บริเวณตำบลบางปรากฏก็ส่งผลให้น้ำเนี่ยไปท่วมบ้าน
เรือนในพื้นที่ตำบลโรงช้างแล้วก็ใกล้เคียงแล้วก็เร็วมากด้วยเนื่องจากว่าเป็นพื้นที่แอ่งกระทะ
ทำให้ชาวบ้านหลายหมู่บ้านต้องอาศัยอยู่อย่างยากลำบาก
ท่ามกลางน้ำท่วมขังแล้วมันก็หลายวัน
ท่วมสักขนาดนี้ก็ต้องพังถนนแล้วครับเพื่อระบายน้ำออกไปบ้าง
หลังจากนั้นชาวบ้านก็พอใจแยกย้ายกันกลับไปเพราะถือว่าก็ช่วยเฉลี่ยเฉลี่ยความทุกข์ความเดือดร้อนกันบ้างอะไรแบบนี้
ฝั่งนั้นก็เลยน้ำท่วมเพิ่มเติมถนนก็โดนน้ำเอ่อล้นไปเหมือนกันนะครับ